หนุ่มชาวสวนยางคนนี้กำลังจะเอาเศษยางไปขาย
ปรากฏว่าถูกยิงตายฮะ
ทั้งที่เขาไม่ได้มีคู่แค้นไม่ได้ทะเลาะกับใคร
เป็นที่รักของชาวบ้านไม่มีลักเล็กขโมยน้อย

บ่ายเมื่อวานนี้จุดนี้คือจุดที่เจอศพ

แล้วใกล้กันก็เจอร่างผู้ตายล้มฟุบอยู่ครับคุณผู้ชม
ถูกยิงตายในพื้นที่ตำบลหนองทงอำเภอป่าบอนที่พัทธลุง
ผู้ตายคือนายมานิชชูจันทร์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับ
หน้าเนี่ยฟุบคว่ำลงกับพื้น
แล้วมีมอเตอร์ไซค์สีขาวน้ำเงินเนี่ยนะฮะ

เบื้องต้นตรวจสอบศพถูกยิงครับ
ด้วยปืนจุดสามแปด หกนัดเข้าที่หน้าอก
ต้นคอลำตัวข้อมือและขา
คุณผู้ชมครับจุดเกิดเหตุที่มันน่าแปลกคือ
ไม่พบปลอกกระสุนของคนร้ายตกอยู่เลยสักปลอกฮะ
ไม่เจอเลยเหรอคะ ไม่เจอเลยครับ

จะเอาเศษยางพาราใส่กระสอบอัด
แล้วเอาไปขายมาถึงจุดนี้
คนร้ายก็ยังไม่รู้ว่าคือใครและมีกี่คน

ขับเก๋งมาประกบรถมอเตอร์ไซค์ผู้ตาย
หลังจากนั้นคนร้ายหนึ่งคนลงจากเก๋ง

ลงจากเก๋งเสร็จปั๊บมาคุยอะไรสักแป๊บหนึ่ง
กับผู้ตายผ่านไปสักสิบนาทีฮะ
เสียงปืนดังขึ้น ผู้ตายถูกยิงระยะเผาขนครับ
ตามความจริงเรื่องนี้คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปได้ภาพวงจรปิด
เที่ยงสี่สิบหกนาทีเมื่อวานนี้
ภาพนี้คุณผู้ชมและคุณมิ้นครับดูพร้อมกัน
เห็น รถไหม ถ้าไม่ทันดูอีกครั้ง ค่ะ อา

ครับเป็นรถเก๋ง สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นรถคนร้ายที่ขับเข้ามา
ตายขี่มอเตอร์ไซค์สวนออกไปเพื่อจะเอาเศษยางไปขาย หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น เก๋งคันนั้น นี่รถผู้ตายนะลูกศรสีเขียวที่ขี่ย้อนกลับไปทางด้านซ้าย แล้วเก๋งคันนั้นขับตามไปครับ นี่ครับ คุณผู้ชมตอนแรกเราเห็นเก๋ง
คันนี้หน้าของเขาเนี่ยขับไปทางขวาของจอตอนนี้หน้า
ของเขาพุ่งมาทางด้านซ้ายครับคือขับไล่ตามมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
ไปแล้ว วงจรปิดห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสักครึ่งกิโลเห็น
คนตายที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปทางจุดที่เกิดเหตุแล้วไม่นาน
ครับ นี่นะฮะ เที่ยงสี่สิบเจ็ด เห็นรถเก๋งคาดว่าน่าจะเป็นรถคนร้าย
นะแล้วดูนะฮะ ไม่กี่วินาที รถเก๋งมาแล้ว ประมาณห้าวิ ขับ
ไล่ตามมอเตอร์ไซค์ผู้ตายไป นี่นะฮะ หลังจากนั้นไม่นานได้ยิน
เสียงปืนดังขึ้น เรามีโอกาสได้คุยกับชาวบ้านแถวนั้นด้วย
นะฮะหลังจากมีเสียงปืนลองฟังฮะ
พอเสียงปืนดังแบบนี้ชาวบ้านสะดุ้งแล้วครับเราได้คุยกับ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเมื่อวานนี้เธอเนี่ยนั่งอยู่หลังบ้าน ได้
ยินเสียงปืนดังสองนัดแรกก็น่าจะเป็นสองนัดเมื่อกี้นี้เพราะ
ช่วงประมาณเกือบเกือบจะบ่ายโมงได้ยินสองนัดแล้วสะดุ้งแล้ว
นะ แป๊บเดียวฮะดังปั้งปั้งปั้งปั้งอีกสี่นัด ไม่เอะใจอะไรตอนนั้นเพราะ
ปกติคนแถวนั้นจะมีมาจุดประทัดไล่นกอยู่เรื่อย ๆไม่คิด ค่ะ
ว่าเป็นเสียงปืนด้วยซ้ำแล้วเห็นคนเริ่มมามุงดูกันอ้าว
เฮ้ย นั่นไม่ใช่เสียงประทัดแล้ว เสียงปืนครับ อืม
แล้วนายมานิดพบว่าถูกยิงตายตรงนั้นตกใจมากไม่คิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้
นี่คือชาวบ้าน คุยกับผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกผู้ตายเนี่ยเป็นคนหาเช้ากินค่ำ
เรื่องลักเล็กขโมยน้อยไม่มีเพื่อนบ้านใช้ให้ทำอะไรทำหมด
ก็เป็นที่รักของชาวบ้าน แต่เขามีโลกส่วนตัวสูงก็ยอมรับ
เห็นว่ามีเรื่องเล่นยาด้วยแต่ไม่ได้เล่นยาทุกวัน
ตังค์เขาน้อย ตังค์เขาน้อยก็ไม่มีเงินไปซื้อยามาเสพทุกวันหรอก
ที่เขาถูกยิงตายน่าจะมาจากเรื่องยาเสพติดหรือเปล่า
อันนี้ผู้ใหญ่ตั้งคำถามนะฮะ คือยาบ้านี่ถ้ามาเล่นไม้มันก็เล่นนะเนี่ยพอช่วงนี้ทอมมันคงจะเพ่งยาบ้าโต๊กเลยมันก็ลบมาประหยัดเบียร์มั่งนั่งแต่มันเล่นไม่นักมันเล่นไม่มากมันเล่นตามานประดามัน คือมันตามานหลับยางตัวไป
นี่คือผู้ใหญ่บ้านวีระประกายเพชรนะครับ
ส่วนชาวบ้านอีกคนหนึ่งฮะเป็นผู้ชายครับบอกว่า
ผู้ตายไม่เคยมีทะเลาะกับใครไม่เคยมีปัญหากับใครนะฮะ

เรื่องความขัดแย้งจะเป็นเรื่องยาเสพติดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอันนี้เขาไม่แน่ใจนะฮะ
ที่สำคัญรถเก๋งต้องสงสัยเนี่ย
เห็นขับวนเวียนเหมือนกับมาดูลาดเหลา
เพราะผ่านหน้าบ้านพี่เขาก็หลายวัน

และสุดท้ายก็มาเกิดเรื่องเศร้าขึ้นในหมู่บ้าน
อีกคนครับนี่เป็นญาติผู้ตายนะ
น้าจำเนียนครับน้าจำเนียนอายุ
บอกว่าหลานอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้มีลูกไม่ได้มีเมีย
วันก่อนหลานมาถามน้าวันนี้วันอะไร

ก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันมาถามทำไมเนี่ย

หลานมาถามเสร็จปั๊บหลานเขาออกไปนอกบ้าน

ใช่วันนัดส่งเศษยางหรือไม่อย่างไร

หลานไม่ได้กลับมาในสภาพปกติอีกเลย

น้ายืนยันหลานไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใคร
หลานชายของฉันหาเช้ากินค่ำ

แล้วตอนนี้เนี่ยที่น่าสงสารคุณผู้ชมครับ

ไม่มีเงินจะจัดงานศพให้หลาน
น้าบอกเลยทั้งเนื้อทั้งตัวน้านะ

เมื่อกี้ที่เอามือลูบจมูกแล้วก็ปาดน้ำตา
ทั้งเนื้อทั้งตัวน้ำมีเงินอยู่ สี่สิบ บาทฮะ

เหลือเงินติดตัวอยู่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเอง
ชอกช้ำระกำใจเรื่องนี้ทางตำรวจว่ายังไงบ้าง

ได้เชิญพยานและผู้ต้องสงสัยสอบปากคำแล้ว สองถึงสาม คน
เป็นคนที่รู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี
ตำรวจอยู่ระหว่างการไล่เช็คภาพวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้าย
ขับรถตามผู้ตายและไปประกบก่อนจะจอด
หลังจากนั้นลงมาคุยกันเสร็จปั๊บยิง
หรือปมขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องสิ่งผิดกฎหมายเดี๋ยวมีความ
คืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ